แต่แหมอ่านข่าวทุกวันเนี่ยมันก็มีแต่ข่าวที่น่าสงสาร
อย่างเรื่องของคุณป้าสุรินเนี่ยใครที่ผ่านไปผ่านมา

อาจจะเคยเห็นป้าสุรินมานั่งขอทาน
นี่นั่งแบบนี้ค่ะท่ามกลางอากาศที่ร้อนร้อน
แล้วมีคนไปถามป้าด้วยนะป้าถามจริง

ป้าบอกว่าป้าไม่ได้อยากขอป้าโดนผัวบังคับ
ผัวป้าเนี่ยจะเอาตังค์ไปกินเหล้า
เขาบังคับให้ป้ามานั่งขอทานถ้าไม่มีตังค์ให้เนี่ยโดนเขาตี
โอ้โหฟังแล้วสะเทือนใจเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
คนใจดีก็เอาน้ำไปให้ป้าบ้างเอาข้าวไปให้ป้าบ้าง
แล้วบอกป้าระวังรถนะ
เรื่องนี้ชาวบ้านเขาร้องเรียนมานะคะ
บอกว่าคุณป้าสุรินโดนบังคับให้มานั่งขอทาน
อยู่หน้าร้านขายของบริเวณแยกสัตหีบ
ริมถนนสุขุมวิทย์ที่ชนบุรี

ไปเจอกับป้าสุรินอายุหกสิบสี่ปีแล้ว
นั่งอยู่ที่พื้นบันไดตรงทางขึ้นร้าน
แล้วอากาศทุกวันนี้คุณผู้ชมมันก็ร้อนร้อนเหลือเกินนะคะ
คนแถวนั้นเนี่ยผ่านไปผ่านมาก็จะเอาเงินมาให้บ้าง
เอาน้ำมาให้เอาข้าวเอาขนมมาให้ป้า
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับป้า
ป้าจ๋า เล่าชีวิตป้าให้ฟังหน่อย
ป้าบอกว่าป้าเนี่ยไม่ได้มีอาชีพอะไรหรอก
ทำงานไม่ไหวหกสิบสี่แล้วหนูเอ้ยป้าแก่แล้ว

ป้าเนี่ยก็คิดว่าจะมีคนมาดูแล
เพราะว่าป้าไปคบกับผู้ชายคนนึงเขาอายุน้อยกว่าป้า
อายุสี่สิบเอ็ดชื่อบอมก็หวังว่านี่แหละ
จะมีสามีเป็นที่พึ่งตอนที่ป้าแก่
ก็อยู่กินกันมาปกตินะห้าเดือน
แต่เวลาที่บอมหรือว่าสามีวัยสี่สิบเอ็ดเนี่ยเมาเนี่ยนะ
จะมาขอตังค์ป้าแล้วป้าก็ไม่มีให้
ป้านี่โดนตีตลอดเลยสามีก็เลยบังคับ
ให้ป้ามานั่งขอทานเพื่อให้ป้าได้เงินมา
แล้วก็ไปให้เขากินเหล้าเอาไปให้เขาใช้
ซึ่งเอาจริงนะหนูป้ากลัว
ป้าก็ต้องทนทำยังไงได้ล่ะ
ทีนี้ป้าทนมาสักพักหนึ่งคุณผู้ชม
จนป้าเนี่ยตัดสินใจว่าไม่ไหวแล้ว
ต้องไปขอความช่วยเหลือไปขอที่พัก
ก็เลยไปเจอเพื่อนที่รู้จักกัน
คือนายอโนไทยธาระอายุห้าสิบสามปี
พอเขาให้ความช่วยเหลือเรื่องที่พัก
ก็เลยทำให้สามีที่ชื่อบอมเนี่ยไม่กล้าตามมาทำร้าย
เราก็ได้ไปคุยกับคุณอโนไทยนะคะ

เพราะว่าเขาบอกว่าโดนสามีซ้อม

ผมก็สงสารให้ป้าอยู่ที่เพลิงนี้อยู่ที่พักนี้
มาประมาณร่วมเดือนแล้วแหละ
แต่สามีเขาน่ะบอมน่ะ
ยังมีมาจอดรถเพื่อรอดักเจอนะ

แต่ถามว่าถ้าเกิดตอนนี้ป้ามีที่พักอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปถูกสามีตีไม่ต้องถูกสามีทำร้ายแล้ว
ป้าทำงานอื่นได้ไหมป้าบอกว่าไม่ไหว
ต้องกลับไปขอทานเพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะไปทำงานอะไร
อายุเยอะแล้วแล้วก็ไม่มีรายได้ทางอื่นด้วยนะคะ